คือการสู้กับโควิดระลอกนี้ระลอกเดือนเมษายน
คุณผู้ชมวิธีการตอนนี้ก็คือ
ล่าสุดมีการประกาศ หก กลุ่มเสี่ยงที่บอกว่าเป็นเสี่ยงสูงสุดเข้มงวด
หนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้มาตรการที่คุมเข้มเลยก็คือ
ห้ามนั่งรับประทานอาหารในบ้าน
ทีนี้ผู้ประกอบการในร้านผู้ประกอบการทำไงอะคราวนี้
นี่ค่ะก๊อฟรู้ไหมนี่คืออะไร

อะไรอะ drive thru แต่เข้าไปซื้ออะไรอะหรือไง

นี่แหละค่ะเป็นวิธีการที่เขาจะสู้ศึกโควิด
ถูกต้องไปจอดในเต็นต์นั่นแหละ
คือปกติตรงนี้เป็นลานจอดรถแล้วก็มีการกางเต็นท์ถูกไหมคะ ครับ
คือร้านนี้เป็นร้านอาหารซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นของจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกเหรอโควิดเหรอมาสามระลอกแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสาม
ภูมิคุ้มกันฉันก็มีแล้วไม่ใช่ภูมิคุ้มกันเรื่องของโควิดนะ
ภูมิคุ้มกันโรคเศรษฐกิจนี่แหละค่ะถ้าปิดร้านตายได้แน่
ลูกจ้างก็ตายเจ้าของร้านก็ตายทีนี้เขาก็ต้องมีการปรับตัวถูกไหมฮะ
มาตรการรองรับมาตรการของภาครัฐใช่ไหมคะ
สั่งห้ามกินอาหารที่ร้านเริ่มบังคับใช้ในหกจังหวัด
สีแดงเข้มใช่ไหมพี่เบิร์ตสีแดงเข้ม
ไงเขาจะกินกันยังไงปุ้ยเนี่ยพี่อยากรู้แล้ว โค้ด
อยากรู้ใช่ไหมนี่ถามคนนี้เลยค่ะ
คุณนิรุธแก้วคำฟูเจ้าของร้านบอกว่า
คือลานจอดรถตรงนี้อยู่ห่างจากตัวร้านหนึ่งร้อยเมตร

จากนั้นพนักงานก็จะนำอาหารพร้อมกับเครื่องดื่มต่าง
มาส่งให้แบบนี้ถึงที่รถเลยนะคะ

ใช่เพื่อให้ลูกค้ากินได้อย่างสบายใจ
แนวคิดนี้เนี่ยเจ้าของร้านเขาบอกว่าเอามาจาก

ค่ะ
เมืองนอกครับที่เขาดูหนังกันในรถนะครับ
ที่เสิร์ฟในร้านก็กลายเป็นบุฟเฟ่ที่เสิร์ฟในรถนะครับ
ก็วันหนึ่งรับประมาณ ห้าถึงหก คันต่อรอบแค่นี้ครับ
รับไม่เยอะด้วยเรื่องของมาตรการต่าง
ลูกค้าก็รู้สึกปลอดภัยในการกินอาหารในรถด้วยครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในการกินข้าวที่บ้านนะครับ

ผู้ประกอบการตอนนี้โดยเฉพาะรายเล็กรายขนาดกลาง
ท่านก็ต้องมีการปรับตัวเลือกเอาว่าจะร่วงหรือจะรอด
นี่ค่ะมากันเป็นครอบครัวแบบนี้ก็นั่งทานในรถแบบนี้เนี่ย

นี่แหละค่ะคือพี่เบิร์ตคือไอ้พวกซูชิต่างมันเป็นปลาสดใช่ไหมครับ
ปลาดิบถ้าเกิดว่าคลั้นว่าจะซื้อกลับบ้าน
บางคนก็บอกว่ากลัวมันจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ

มันไม่อร่อยเหมือนกับทานที่ร้านใช่ไหมคะ

ร้านก็ทานไม่ได้คราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นทานในรถแบบนี้นะคะ
ของต่างประเทศที่เขาให้ชมกันนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่ามีลูกค้าสนใจมาบริการ
รับบริการตลอดทั้งวันแต่ว่าทางร้านเนี่ย
สามารถรับได้เพียงรอบละไม่เกินห้าคัน
แล้วก็ต้องสั่งจองล่วงหน้าด้วยนะใครที่อยากไปทานนะคะ
ส่วนราคาบุฟเฟ่ค่ะก็จะอยู่ที่คนละห้าร้อยบาท
สั่งได้แบบไม่อั้นระยะเวลาจำกัดนะคะสองชั่วโมง
ส่วนเด็กอายุหกขวบขึ้นไปคิดครึ่งราคา
ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็แวะไปได้นะคะ
ร้านอาหารญี่ปุ่นในตัวเมืองเชียงใหม่ชื่อว่าร้าน ไดโซซูชิแน่
คือนี่ต้องบอกว่าเป็นการต่อลมหายใจของตัวเอง
ที่เป็นร้านค้าแบบนี้ร้านอาหารแบบนี้นะ
คือถ้าบอกว่าคือสู้สุดฤทธิ์แล้ว
ภาษาบ้านเขาเรียกปล้ำตัวสุดฤทธิ์แล้ว
ที่จะผ่านมันไปให้ได้เนี่ยนะฮะให้ขายให้ได้

เพราะว่าก็มาตรการคือห้ามกินข้าวในร้านอาหาร
ให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวอันนี้ก็กินในรถไง